คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะ
ท่านผู้ชมคุณวรพรเชื่อว่าแถวแยกพญาไทยเนี่ย
น่าจะทราบว่ามันมีเส้นทางรถไฟผ่าน

หนุ่มรายเดอร์คนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์มาแล้วเขาต้องให้รอรถไฟผ่านใช่ไหม

ลอดทางกั้นไปแล้วไปรออยู่เนี่ย
ค่ะ แม่รอใกล้เหลือเกิน
ใกล้จนคนเขากลัวว่าจะถูกรถไฟชนครับ ค่ะ

แล้วก่อนที่จะถึงตรงจุดนี้

เสียงเสียงสัญญารถไฟเขาเตือนมานานมากกว่าจะถึงตรงนี้

คือมันมันเลยจุดไม้กั้นไปอีกคือลอดลอดไม้กั้นไปอีกถูกไหมคะ เนี่ยค่ะ ใช่

คือแม่ผมเชื่อว่าเขาอาจจะทำมาหลายครั้งหรือเปล่า
จนรู้ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ รถไฟไม่ชนหรอก

นี่เห็นไหม

สุดท้ายเนี่ยไม่เป็นอะไรก็ตามอะ
แต่ว่ามันแม่มันทำอย่างนี้
เกิดเป็นอะไรขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะฮะ

คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแยกพญาไทยนะครับ

กำลังจะขับรถไปทำงานรถไฟจะวิ่งผ่าน

ขี่ลอดไม้กั้นแล้วไปจอดอยู่ตรงนั้นเลย อืม
ฟังเขาหน่อยนะฮะ
ก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่เลยไปเลยในเมื่อหลุดเข้าไปแล้ว
ดูได้เลยคือเขาจอดข้างในแล้วก็

ถอดหมวกกันน็อกสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้ครับ
คือระหว่างนั้นรถไฟจะอยู่ทางกำลัง
อยู่ด้านขวามือที่จะวิ่งผ่านนี้ครับ
เขาก็จะอยู่เลน เลนที่ไม่มีรถไฟวิ่งครับ กรณีไม่กร

สำหรับที่จะเข้าไปหลุดไปอยู่ข้างในคานกั้นแล้ว
ไม่ไปไหนไม่เป็นครั้งแรกที่เจอครับ
นี่ฮะผมก็งงเหมือนคุณอนุพงศ์
ว่าทำไมถึงขนาดนี้แล้วทำไมเขาไม่ขี่ข้ามไปเลย

เผื่อพี่เขาดูอยู่จะส่งข้อความมาบอกทางเพจ